เรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดยะลาเนี่ย
มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะฮะครอบครัวนี้เนี่ยบอกว่าติดโควิดกันทั้งบ้าน
ค่ะนะฮะก็มารักษาที่โรงพยาบาลสนามอืม
แต่คนที่เป็นลูกบอกว่าติดใจแล้วก็อยากขอความเป็นธรรมหน่อย
เพราะว่า ระหว่างที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามคุณแม่ฟุบนะช็อกหมดสติ
แล้วช่วยกันไม่ทันสุดท้ายแม่เสียชีวิต คาโรงพยาบาลสนามเลย
กลายเป็นว่าลูกที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามด้วยเนี่ยติดโควิดกันหมดเนี่ย
ต้องดูแม่ที่เสียชีวิตแล้วก็ถูกนำศพออกไปจากโรงพยาบาลสนาม

อืม
นี่ฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ทางครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าครอบครัวเนี่ยติดโควิดกันทั้งบ้านมารักษาที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับ
แล้วแม่อาการดีขึ้นถูกส่งกลับมาที่โรงพยาบาลสนาม
เพื่อรอดูอาการลูกชายของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าคือระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลสนามดูเหมือนว่าทุกคนอาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ

กำลังจะได้ออกจากโรงพยาบาลสนามแล้วนะฮะ
นี่ฮะที่บ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่คุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบหมอบอกว่าก็ใกล้หายดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวสี่สิงหาคมเนี่ยออกได้ คลิปที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้ที่เขาถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย คือสองสิงหาคม ค่ะ
ลูกก็บอกอาการก็ดีกันแทบหมดแล้วเหลือแม่คนเดียวออกสี่สิงหาคม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอกลับบ้านพ่อแม่
วันที่สองสิงหาคมแม่ไปเข้าห้องน้ำทีนี้ทำไมไปนานผิดปกติมากนะฮะ
ลูกก็ตามไปดูนะครับมีคนบอกแม่เป็นลมนะเคาะเรียกไม่มีเสียงตอบเปิดนะทีแรกต้องปีนเข้าไปดูก่อน
แม่นั่งแบบหมดสติอยู่บนชักโครกหน้าเขียวปากเขียวถึงขั้นกัดลิ้นตัวเองด้วยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มา
เพื่อขอให้ส่งตัวแม่ไปที่โรงพยาบาลศูนยาลา แต่ทีนี้ลูกๆเขาบอกนะเขาบอกว่าโอ้โห
กว่าเจ้าหน้าที่จะมาเนี่ยครึ่งชั่วโมง โอ้โหนี่นี่คืออยู่ในโรงพยาบาลสนามนะคะ แล้วห่างจากโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเนี่ยแค่สองกิโลเมตร
เขาเลยบอกว่าเขาขอร้องขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะนะครอบครัวติดใจมาก
เพราะว่าผลการชนะสูตรเบื้องต้นแพทย์ระบุว่าหาสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้
ก็แม่เป็นโควิดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแม่อยู่ดีช็อกแล้วเสียชีวิต
แต่ผลชนสูตรบอกว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้หาสาเหตุไม่ได้
แล้วทางครอบครัวจะทำยังไงจะไปเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ขอการเยียวยาอะไรจากใครได้เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะครับ แกก็จะบอกว่าแกจะได้กลับแล้วนะแกดีใจที่แกจะย้ายมาอยู่ห้องนึงคือมาอยู่รวมกับ
ผ่านไปเกือบสิบกว่านาทีถึงเจ้าหน้าที่จะเดินทางเข้ามา
ซึ่งนั่นก็ไม่ทัน

แต่ก็คือใช้เวลาเกิน
เหตุการณ์ฉุกเฉินการประสานงานระหว่างรถพยาบาลทำไมมันล่าช้า
มากแล้วก็เออให้แสดงความรับผิดชอบว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดจากอะไรยังไง
เราก็เข้าใจในเหตุผลว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา
เขาก็บอกว่าเขาไม่รับผิดชอบถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะ
ไปอยู่ที่บ้านพ่อเขาก็ช่วยไม่ได้
เพราะถ้าอยู่ที่นี่อย่างน้อยเจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือได้ทันได้เวลา
แต่พอมันเกิดเหตุจริงอะ

เขาได้พาเอาแม่ไปโรงพยาบาลน่าจะได้เร็วกว่าไม่เกินห้านาทีถึงโรงพยาบาลแน่นอน
น้องก็น่าจะทำได้ดีกว่าเพราะน้องเองก็เป็น
เราสอบถามไปยังโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ข้อมูลว่าที่นี่ยืนยันว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ดูแล
มีเจ้าหน้าที่สแตนบายเตรียมความพร้อมสำหรับเหตุฉุกเฉินตลอดเวลา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ของครอบครัวนี้
ทุกอย่างเนี่ยได้ดำเนินการตามขั้นตอนการประถมพยาบาล
มีการประเมินอาการมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาถึงพบว่าผู้ป่วยอาการหนักแล้ว
ต้องรีบปั๊มหัวใจก่อนแต่ผู้ป่วยไม่ตอบสนอง
ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลศูนย์นะฮะซึ่งผู้ป่วยอาการหนักอยู่แล้ว
ทำให้ไม่สามารถช่วยได้ทันอันนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งกับเรานะครับ
คำถามว่าอ้าวแล้วเรื่องผลชนสูตรที่ออกมาล่ะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าที่ว่ายังหาสาเหตุไม่ได้เนี่ย
นี่เป็นผลการชนะสูตรเบื้องต้นค่ะ

แต่ยืนยันว่าทางโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามที่เกิดเหตุเนี่ย

นะฮะส่วนผลชนสูตรอย่างละเอียดเนี่ย

แปลว่าทางโรงพยาบาลเองก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็นการเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เพราะว่ารักษณะคือมีอาการหน้าเขียวปากเขียวกัดลิ้นตัวเองด้วย